เรื่องนี้เนี่ยนะเห็นไม่เห็นไม่รู้แต่ต้องเอามาเป่าประกาศให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องของการจัดฟันเถื่อนแล้วใช่ไหมคะ
ที่เรามาเตือนภัยกันมีเรื่องของการอุดฟันเถื่อนแล้ว
ล่าสุดรากฟันเทียมเถื่อนก็มา

นี่ คุณดูสิ ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าวัลภาวิชัยสกุล
เขาโพสต์ภาพรากฟันเทียมเถื่อนที่มีคนไปทำมา

มีทั้งภาพเอ็กซาเรย์และของจริงที่ออกมาเห็นว่า
อ๊ะทำไมไอ้ที่มันยึดไว้เนี่ยมันเริ่มงอแถมสนิมขึ้นน่ะ

แล้วเนี่ยเขาขึ้นแคปชั่นไว้ว่า
จัดฟันแฟชั่นเถื่อนแล้วอุดฟันเถื่อนแล้ว
ปักรากเทียมเถื่อนหน่อยเป็นไง
พี่จะเอาตะปูปักกระทงและ
จะเอาตะปูปักกระทงมาแทนไทเทเนียมหมอไม่ได้

เวลาเขาทำกระทงกันช่วงช่วงวันลอยกระทงอะ

คือเขาบอกว่าเป็นการเตือนภัยและเป็นอุทาหรณ์

คือราคามันก็จะถูกหน่อยไง
บางคนมีปัญหารากฟันก็ต้องแก้ไข
แต่พอไปในที่ที่มันเถื่อนแบบนี้ค่ะ
มันไม่มีการรับรองมันไม่มีมาตรฐาน
เขาบอกว่ารากฟันเทียมที่ทดแทนรากฟันจริงเนี่ย
ต้องผลิตจากวัสดุไทเทเนียมซึ่งใช้ทางการแพทย์
โดยทั่วไปจะต้องได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ
เอาไว้ใช้ยึดติดกับกระดูกขากันไกลของคนไข้
ในตำแหน่งที่สูญเสียฟันและรากฟันธรรมชาติไป
มันจะทำหน้าที่ทดแทนรากฟันธรรมชาติ
เพื่อรองรับทันตกรรมฟันปลอมครอบฟันหรือสะพานฟัน
ให้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติที่สุด
แต่ตะปูปักกระทงนี้

ถ้าสิ่งเหล่านี้เข้าไปอยู่ในปากแล้วมันทำให้ติดเชื้อ
แชร์กันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะค่ะ
คือไปเจอคนไข้ที่ไปโดนหลอกทำอันนี้มา
แล้วก็ต้องมาให้คุณหมอจริงแก้ไข

อย่าไปเห็นแก่ของราคาถูกแบบนี้เนอะ
เข้าใจว่าราคามันสูงแต่ว่าไม่คุ้มกันนะคุณผู้ชม
ภาพสิสนิมมันขึ้นในเหงือกเรา
แล้วถ้ามันอักเสบมันเป็นบาดทะยักฟันหลุดฟันล่วง